พูดถึงสโมสรบุรีรำนะครับมีนักฟุตบอลคนหนึ่งเป็น
น้องหนูนะครับที่มีโอกาสได้คัดเลือกเข้าไปสู่
คัดนะครับไปเล่นสุดท้ายมีการประกาศรายชื่อออกมาเรียบร้อยแล้ว

เขาป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองแตกนะครับตอนนี้กำลังรักษาอยู่ครับ
อาการนี้ก็ถือว่าพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ

ก็มีการแชร์กันในโลกโซเชียลว่า
น้องเนี่ยผ่านการคัดตัวของสโมสร
แล้วก็ติดเป็นหกสิบคนจากทั้งหมด ห้าพัน คนก่อนจะมาป่วยนะครับ
แล้วก็มีการรักษาตัวในช่วงสงกรานที่ผ่านมาร่วมหนึ่งสัปดาห์
จากการเปิดเผยของคุณพ่อนะครับจากสิบเอกวรพลอ่อนอุ่น
พ่อของน้องฮอสก็บอกว่าตอนนี้น้องพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกสักระยะหนึ่งครับ แต่น้อง เขาพูดเสมอว่า เขาอยากกลับมาเตะบอลเหมือนเดิม เขาจะหายให้ได้ เขาจะเขาเขายังรักบอลอยู่เขายังอยากกลับมาเตะบอลอยู่ต้องขอขอบคุณ สื่อทุกสื่อที่ทำให้ น้องฮอต มีคนรู้จักเยอะ
ขนาดนี้แล้วก็ การส่งคลิป แสดงความ กำลังใจให้น้องเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ที่ดีมาก
น้องรู้สึกดีใจมาก ที่ได้เห็นคลิปการให้กำลังใจของพี่
แต่ถ้าน้องได้เห็นหน้าพี่ผมว่าก็คงจะเป็นอะไรที่ดีมาก
อย่างที่คุณพ่อได้พูดไปกำลังใจของน้องฮอสตอนนี้ถือว่าดีขึ้นมากนะครับ
เพราะว่าทั้งประธานสโมสรบุรีรำ
ยูไนเต็ดคุณเนวินชิดชอบ รวมถึงไอดอลของน้องอย่างธีราทรบุญมาทันและสารัชอยู่เย็นของเมืองทองยูไนเต็ด
ก็ได้ส่งกำลังใจมาให้น้องฮอสด้วยนะครับไปลองฟังเสียงดูครับ สู้ๆนะลูก กลับมาอยู่กับครอบครัวบุรีรัมย์
แล้วก็กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของ ครอบครัวบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ครับก็ขอให้น้องฮอตครับ ก็หายจากอาการป่วยไวครับ ให้กำลังใจน้องฮอตนะครับ ให้กลับมา เตะบอลให้ได้ไวๆนะครับ หายป่วยแล้วก็ กลับมาทำตามความฝันของตัวเอง แล้วก็ ทำให้มันประสบความสำเร็จเป็นนักเตะอาชีพให้ได้